ผมเข้าใจดีครับ ท่านประธานครับ ว่าการตั้งรัฐบาลของท่านนายก มันมีหลายกลุ่มหลายขั้ว
การทำนโยบายของรัฐบาลจึงไม่อาจที่จะดุดันไม่เกรงใจใคร เหมือนกับตอนหาเสียงเอาไว้ได้
จึงทำให้นโยบายที่ออกมา มันจึงต้องเกรงใจพวกพ้อง
และสุดท้ายวันนี้พรรคแกนนำ จึงไม่เหลือนโยบาย อะไร
ต้องให้พักร่วมจูงจมูกกันไป
ท่านประธานครับ ที่ผ่านมาครับ
ภายในระบบราชการอย่างรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องตั๋ว ตั๋วช้าง
ซึ่งเป็นความท้าทายของระบบคุณธรรมในระบบราชการของเรา
เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ตำรวจต้องทุจริต
หาเงินมาซื้อตำแหน่ง ไม่ว่าจะเป็นการตั้งด่านรีดไถ
ขู่เข็นให้ประชาชนจ่ายสวยสินบน
ท่านประธานครับ ท่านประธานที่เคารพ
ขออนุญาตประท้วงครับท่านประธานครับ ข้อ สี่สิบห้า วรรคที่สองครับ
คือการอภิปรายเสียดสีทำให้เสียหาย
อยากให้ถอนคำว่ารัฐบาลนี้ถูกจูงจมูก
ผมเห็นแต่ควายบ้านผมนั่นแหละครับที่เขาจูงจมูกอะ
รัฐบาลนี้ รวมตัวจากคนที่มีความคิดเห็นร่วมกัน
เห็นความสำคัญของบ้านเมือง ไม่มีใครจูงจมูกใครครับ
เพราะฉะนั้นขอให้ถอนด้วยครับผมถือว่าเป็นคำที่ไม่สุภาพ
ท่านประธานครับ ครับคำว่ารัฐบาลนี้ปลูกจูงจมูกใช่ไหมครับ
ครับผม ถ้าคุณรังสิมันได้อภิปรายด้วยถ้อยคำนี้
ก็อยากขอร้องให้ถอนนะครับ อันนี้เป็นคำวินิจฉัยของท่านประธานใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่ามันเสียดสีครับ โอเคครับผมยินดีถอนว่าจูงจมูกครับ
เป็นจูงแขนแล้วกันฮะ พอใจนะครับ ครับเชิญเชิญต่อครับ